ช่วงนี้ครับไปติดตามนะครับเรื่องราวข่าวสารกีฬาในบ้านเรา
โดยเฉพาะการทำงานวันแรกเมื่อวานอย่างเป็นทางการของผู้ว่าการการกีฬาคนใหม่ครับ
ดรกล้องศักดิยอดมณีนะครับที่เห็นในใส่แว่นนะครับ
ในภาพก็เป็นผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยคนใหม่ เข้าปฏิบัติงานวันแรก
เมื่อช่วงเช้าเมื่อวานนะครับก็สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำการกีฬาแห่งประเทศไทย
เพื่อขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนที่ช่วงเย็นก็จะลงเตะฟุตบอลกระชับมิตรกับสื่อมวลชน
ที่สนามภายในการกีฬาแห่งประเทศไทยโดยดรก้องศักดิ์นะครับ
เสื้อหมายเลขสิบสามซึ่งมีความหมายว่าเป็นผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยคนที่สิบสาม
พร้อมกับวางนโยบายนะครับในการดำรงตำแหน่งสี่ปีว่าจะนำกกทเนี่ย
ขึ้นเป็นองค์กรชั้นนำของประเทศด้วยการทำงานแบบครอบครัว
นำวิทยาศาสตร์การกีฬามาใช้แบบเต็มรูปแบบโดยจะเปิดสถาบันวิทยาศาสตร์การกีฬาขึ้นมาให้ได้
แล้วก็จะยกระดับปรับปรุงนะครับราชมังคลากีฬาสถาน
เพื่อรองรับไทยในการเป็นเจ้าภาพมหากรรมกีฬาในอนาคตครับ
ชุดสู้ศึกเอเชียนพาราเกมครั้งที่สามที่อินโดนีเซีย
วันที่หกถึงสิบสามตุลาคม สามร้อยเจ็ดสิบสอง คนก็เดินทางออกไปแล้วครับ
จากประเทศไทยนะครับไปอินโดนีเซียเพื่อไปสร้างชื่อเสียงให้กับพวกเรา
โดยนายจุตินันพิรมพักดีครับประธานคณะกรรมการพาราลิมปิกแห่งประเทศไทย
ก็บอกว่าสมบูรณ์เต็มร้อยทุกคนมั่นใจว่าจะทำผลงานได้ดี
ก็ตั้งเป้านะครับจะคว้าอันดับหนึ่งในชาติทวีปอาเซียนด้วยกัน
ซึ่งครั้งนี้ครับ ทัพนักกีฬาคนพิการไทยส่งแข่งขันทั้งสิ้น สิบสี่ ชนิดกีฬาด้วยกันครับ